นะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่างานเข้าจริงสำหรับผู้จัดละครพี่หน่อง
คือมือลั่นหรือเปล่า คือเขาไปกดไลค์คอมเมนต์ที่ส่งรูปสตรอเบอรี่ให้กับนางเอกสาวแมท
พีรณีซึ่งพี่หน่องเองบอกว่า มือมันลั่นไปโดนไม่ได้ตั้งใจจะกดถูกใจคอมเมนต์นั้น
พร้อมกับยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับแมทก่อนจะเผยถึงเรื่องงานละครของนักแสดงสาว
ทุกอย่างเป็นไปตามแพลนที่วางไว้ตั้งแต่ต้นค่ะ
ไม่รู้ตัวเลยค่ะว่าทำอะไรว่าไม่ไม่เข้าใจมากกว่าเป็นคนโลเทคค่ะก็คือว่าเปิดไอจีพี่ก้องแล้วก็เลื่อนๆไปว่ามีอะไรบ้าง
แล้วก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นจนกระทั่งเป็นข่าวอย่างที่เห็นกดออกหมดเลยค่ะแต่แต่น่าจะไม่ทันแล้ว ค่ะแต่แต่ก็บอกน้องน้องแมทไปแล้ว
เขาบอกไม่ไม่มีเจตนาไม่มีค่ะไม่มีค่ะร่วมงานกันราบรื่นดีค่ะ
อย่างคนเข้าไปถล่มใน ไอ จี ของพี่ใหม่ภวัตเองอะ ครับ ในเรื่องของขอเปลี่ยนตัวแมทภีรนีย์ออก ไปเลย อืม อ่า
ได้เห็นนะคะแต่ก็อยากจะขอกำลังใจนะคะเพราะว่าเพราะว่างานพวกเราทุกคนตั้งใจมากๆ
ค่ะพี่โป๊ปนะคะก็เตรียมจะเป็นผู้ใหญ่ลี่อยู่
โอ้นางเอกนางเอกต้องรอปีต้นต้นปีหน้านะคะ
ถ่ายร่วมกันไว้แล้วก็เป็นภาพยนตร์เป็นละครที่ประสบความสำเร็จมาก
ถูกถอดหมดเลยแล้วมีดราม่าเยอะมาก ถูกต้องก็
เป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายก็แล้วกันนะคะ